คุณผู้ชมฮะเรามีเหตุระทึกให้ดูกันหลายเหตุเลยนะฮะ
ดูเหตุนี้ก่อนเดี๋ยวคุณอริยาเล่าให้ฟัง

แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นผู้ชายคนนี้เขาคุ้มคลั่งเขาเป็นอะไรไม่รู้
อยากกลับบ้านแต่ไปทุบประตูเซเว่นไปทำลายข้าวของเซเว่นด้วย

ครับ เอ้ยตอนนี้ใครอยู่ หน้างามเจริญมั่ง
มันพังประตูเข้าไป

โอ้โหอะไรมารุมมาตุ้มอยู่ตรงนั้นครับคุณ
แปลว่าต้องอยู่ในเคหาสถานเซเว่นไม่ใช่เคหาสถานนะคะ
ผู้ชายคนนี้เข้าไปทุบประตูกระจกแล้วก็เข้าไปในร้าน
ดูสิไปทำลายของในร้านมันกระจายเต็มพื้นเลย
คนที่เขาถ่ายคลิปยังพูดต้นคลิปอยู่เลยบอกว่า
ในนั้นมีพนักงานร้านสะดวกซื้อด้วย

แล้วตำรวจสอนอท่าข้ามหลายนายก็มาพร้อมอุปกรณ์
ก็คือไม้งามมาระงับเหตุกว่าจะล็อกตัวได้

เดี๋ยวดูช่วงที่ตำรวจคุมตัวผู้ชายคนนี้ได้หน่อยค่ะ
พังในตู้หมด โอ้โหถ้าพังบานเลย เนี่ยคุณ

สยบได้นะ ครับ ใช่ค่ะ คือคลิปนี้เนี่ยเพจเจ๊ม้อยวีพลัสเนี่ย
เขาเอามาแชร์มาโพสต์ไว้แล้วก็เขียนแคปชั่นนะ
บอกว่าเข้าไปทำลายข้าวของอยากกลับบ้านเครียด
แต่ก็ไม่ควรทำอย่างนี้ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตไปให้ได้
สงสารพนักงานหน้างามเจริญบางขุนเทียน
ดูผลงานกันหน่อยเครียดอยากกลับบ้านต่างจังหวัด
หิวประเทศไทยสองห้าหกสี่เนี่ยที่เขาเขียนแบบนี้นะคะ
เพจเขียนว่าหิวเนี่ยเดี๋ยวขยายความเรื่องของหิวให้ดูให้ฟัง
ใช่ค่ะคือต้องบอกคุณผู้ชมนะ
เรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นช่วงประมาณตีสอง
เพราะว่าเราไปสอบถามทางตำรวจสอนอท่าข้าม
ตำรวจบอกนะว่าผู้ชายคนนี้คือนายทรงยศอายุสามสิบสามปี

นายทรงยศเนี่ยเขาดื่มเหล้าดื่มจนเมาเลย
แล้วตอนตีสองเนี่ยก็หิว
หิวกลางดึกแล้วจริงเซเว่นเขาไม่เปิดแล้วนะช่วงนี้นะ
นี่คือเขตบางขุนเทียนคืออยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม
เขาให้อยู่ในเคหาสถานสามทุ่มถึงตีสี่ถูกไหม
แต่ว่าก็คงมีพนักงานที่มาเฝ้าร้าน
เพราะพนักงานก็ต้องเตรียมเปิดร้านตอนตีสี่
ถูกต้องเพราะว่าพนักงานถือว่าทำงานเป็นกะ

แต่ทีนี้นายทรงยศบุกเข้ามาตอนตี๒

ทีนี้พอไปเห็นร้านสะดวกซื้อปิดก็เลยโกรธสิ
ไม่พอใจโวยวายอยู่ข้างหน้านั่นแหละ
แล้วก็ทุบประตูเข้าไปถึงในร้านได้ก็พังข้าวของในร้าน
พนักงานที่เขาอยู่ในร้านเขาก็ตกใจนะ

ให้มาคุมตัวนายทรงยศให้เอาไปสงบสติอารมณ์

โดนสิคะตำรวจแจ้งข้อหาบุกรุกยามวิการเป็นเหตุทำให้เสียทรัพย์
แล้วก็แน่นอนต้องโดนเรื่องฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
ห้ามออกนอกเคหาสถานสามทุ่มถึงตีสี่

ก็ต้องส่งตัวนายทรงยศเนี่ยไปดำเนินคดีที่ศาลอาญาธนบุรีนะคะ ครับ